อีกหนึ่งเหตุการณ์เกิดขึ้นที่จังหวัดชนบุรีนะคะ
เป็นเหตุการณ์สลดนะคะเกิดขึ้นคือเป็นวินาทีที่
มอเตอร์ไซค์เขาโดนรถกระบะเฉียวชน
แล้วเขาก็หลบปรากฏว่าจังหวะที่หลบเนี่ยนะคะ
มุดเข้าใต้รถพ่วงสิบแปดล้อแล้วก็ถูกไฟไหม้
ทำให้คนขับมอเตอร์ไซค์เสียชีวิตขาดที่ค่ะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมนี่เป็นภาพเหตุการณ์จากประชาชน
ที่เขาผ่านไปผ่านมาบริเวณนั้นเนี่ยนะคะ
พบเห็นรถบรรทุกพ่วงสิบแปดล้อไฟไหม้
แล้วก็มีรถจักรยานยนต์หนึ่งคันรวมถึงมีคนเสียชีวิตใต้ท้องรถด้วยเนี่ยนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบนสะพานต่างระดับมอเตอร์เวย์บ้านเก่า
หมู่ที่สองตำบลบ้านเก่าอำเภอพานทองจังหวัดชนบุรีค่ะ
หลังจากที่เขาพบเห็นเหตุการณ์แบบนี้ก็รีบแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาตรวจสอบ
เมื่อเจ้าหน้าที่ดับเพลิงมาถึงนะคะก็พบว่าไฟกำลังลุกไหม้อย่างรุนแรง
ก็เลยพยายามที่จะระดมฉีดน้ำก็ใช้เวลาสักประมาณกว่า สามสิบ นาที
สามารถควบคุมเพลิงเอาไว้ได้ก่อนจะนำศพออกมา
ทราบชื่อต่อมาคนที่เสียชีวิตแล้วก็เป็นคนขับขี่มอเตอร์ไซคันนี้เนี่ยนะคะ
ก็คือนายทองแดงดาวไทยสงศ์อายุหกสิบปีเป็นรอปภ.
ในอมตะซิตี้ค่ะสอบถามนายพงวริศชัยตำมาอายุ ยี่สิบสอง ปี
เป็นคนขับรถพ่วงบอกแบบนี้บอกว่าขณะที่กำลังจะขับรถมุ่งหน้าไปตำบลบ้านเก่า
ระหว่างนั้นคาดว่ารถจักรยานยนต์ที่ขี่สวนเลนมา
เฉียวชนชนท้ายเข้ากับรถกระบะแล้วก็กระเด็นเข้าไปใต้รถพ่วง
ทำให้เกิดแรงเสียดสีไปโดนถังน้ำมันแล้วก็เกิดไฟลุกไหม้ในทันที
ด้วยความตกใจคนขับรถพ่วงเขาบอกว่าเขาก็เลยกระโดดหนี
แล้วก็เอาตัวรอดออกมาได้ ต่อมาลูกชายของผู้เสียชีวิตก็มาที่จุดเกิดเหตุ
แน่นอนนะคะว่าเห็นศพคุณพ่อก็ปล่อยโฮออกมาเลยค่ะ
คือสภาพศพคุณพ่ออยู่ในสภาพที่ไหม้เกลี่ยม

พ่อขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปหาเพื่อน
ก่อนที่จะมาประสบเหตุทำให้เสียชีวิตดังกล่าว
เบื้องต้นตำรวจบอกว่าจะมีการสอบสวน

พร้อมจะติดตามคนขับรถกระบะที่หลบหนี
มาทำการสอบสวนต่อไปด้วยค่ะ